สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power วันนี้วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดมาเปิดดวงกับทอล์กทะลุดาวนะคะเราจะดูกันแบบให้ทะลุทะลวงเลย ครับ ครับ
ปกติเช็คดวงเช็คประมาณไหน
ส่วนใหญ่แล้วแม่คุณแม่จะเป็นคนเอาดวงไปครับก็จะไปดูว่าลูกคนนี้เป็นอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
คุณแม่จะเป็นคนที่แบบไปดูแล้วก็จะมาเตือนเราบอกว่าแม่ไปแล้วก็ระวังไว้นะ
นี่และเหตุการณ์ทั้งสามพี่น้องที่เจอหนักๆหนักๆเนี่ย ล่าสุดเนี่ยแม่เช็คแม่เช็คก็เปล่า ทำไม
ไม่รู้อะครับแต่ว่าเขาบอกเขาบอกไว้เช็คครับเช็คเช็คแล้วก็ บอกครับ รู้ไหมว่าจะว่า
บอกว่าให้ระวังเอาไว้จะมีขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรอย่างนี้ครับก็มีบ้าง

จริงแล้วผมไม่ผมคิดว่าตัวเราอะเราทำบุญอยู่แล้วแล้วเราก็สวดมนต์อะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหมฮะไอ้
ขนาดนี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้งคงละหนักเป็นเบาอะไรเงี้ยแต่พอต้นปีมาครับนึกไม่ถึงว่าอยู่ดีๆครับ

ป๊อกไปเลยเข้าโรงพยาบาลไปซะงั้นเนี่ยเราไม่เชื่อก็คือต้องต้องฟังหูไว้หูแล้วตอนนี้

ก็คือ ไม่รู้ว่ามันเป็นไข้หวัดใหญ่หรือมันเป็นอะไรปอดติดเชื้อใช่ไหมพี่แหม่ม
เริ่มจากไข้หวัดเนี่ยนะ นี่ไงนี่ไงมันอยู่ในพื้นดวงด้วย
นะเมื่อกี้เราได้พูดคุยกันในเรื่องของ
อาการเจ็บป่วยด้วยเหมือนกันนะ

ตามพื้นดวงเนี่ยเกิดวัน

สองร้อยสิบเจ็ด รู้อายุได้ใช่ไหม อ๋อ ได้ครับ

เจ็ดสิบแปดนะ โอ้ ขอบคุณครับที่รักครับ สี่สิบแล้วเหรอ

พูดเพราะแบบนี้ตอนแรกว่าจะให้สีพึ่งมหาเสน่ห์

ไม่ทันแล้วพี่รักไม่ทันแล้ว

สาธุครับสาธุครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่รัก

เราเนี่ยต้องเสียท่าลิเกตลอดเวลา

วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยการเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่เนี่ย
เที่ยงคืนเปลี่ยน แต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อืม
จะเปลี่ยนเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นของอีกวันหนึ่ง

แปลว่าคนเกิดหลังเที่ยงคืนวันที่ตัวเลขเปลี่ยน
แต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารยังไม่เปลี่ยนจนกว่าจะถึงสว่าง
ท่านเอก็เลยเกิดวันพฤหัสบดี
ขึ้นสิบสองข้ามเดือนห้าปีขาน
ตามพื้นดวงชะตาเนี่ยอาทิตย์อยู่ราศีมีน
เป็นคนชอบ บ้ารองเท้า

คนอาทิตย์อยู่ราศีมีนเกิดประมาณวันที่สิบสามมีนาถึงสิบสี่เมษาโดยประมาณ
เป็นคนชอบรองเท้า แล้วที่ต้องมีการ แต่ชอบซื้อรองเท้านะ
ไม่ได้หมายถึงชอบรองเท้าเอามาไว้ในตัว
แต่เท้าคนอื่นเนี่ยไม่ต้องมา อ๋อไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาเลย
เก็บไว้ เดี๋ยวนี้แม่หมอมีมุกแปลกๆ

มันจะสอดคล้องมันจะสอดคล้องกับความกวนของเขาไง
แล้วตามดวงเนี่ยถ้าอาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีมีน
คือแปลว่าเกิดสิบสามมีนาถึงสิบสี่เมษา

เกิดที่หนึ่งไปอยู่ที่นู่นเดินทางไปที่
ไปนู่นไปนี่คิดไม่ได้อยู่กับที่อะ
เขาเรียกชี้ต้องเดินทางตลอดเวลา

นี่คืออีกความหมายหนึ่ง สามรวนเรอารมณ์รวนเรแปรปรวน
เดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น

หนูอะ เห็นพี่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
สรุปพี่มีแฟนผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่

อารมณ์ทางตามดวงเขาบอกว่าเดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงคืออะไร

คู่ยาก คนนี้จะไม่มีวันมีคู่เลย เชื่อแม่หมอ อ๋อพี่ไม่มีเลย แต่พี่อะนะ
มีมาจีบทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนี่พูดจริง

เดี๋ยว ให้ดูก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้ เชิญเชิญพ่อเชิญพ่อ
จะพูดให้ฟังนะ ดวงชะตานี้อาทิตย์กำเนิดอยู่ราศีมีน จ้ะ

คำว่าสองอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสองเพศ
หรือว่าเป็นแบบเพศผิดเพศนะ อืม
เข้าใจไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คนทั้งโลกนี้มันก็สอง อารมณ์ทั้งนั้น อารมณ์ทั้งนั้น
แต่ความเป็นคนเกิดราศีมีนหนึ่งตุลหนึ่งพวกนี้
แต่ไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิดกันแล้วกัน

ลักษณะเวลาเกิดปกปิดไว้แล้วกันอย่าให้ใครรู้

มังกรลักษณะตามเวลาเกิดที่ผูกดวง
อย่างละเอียดเจาะลึกทะลุทะลวงถึงดวงดาว
มังกรเวลาดูดวงต่อไปต้องดู

ต่อสู้ดิ้นลน

เทพประจำตัวเทพจำราศีคนเกิดราศีมังกร
คือเทพพระเสาโหรศาสตร์ว่าอย่างนี้ครับ
โทษทุกข์ให้ทายเสา

ถ้าใครมีเป้าหมายในชีวิตนะ

น้ำหน้าอย่างนี้ไม่มีทางที่จะรวย
แล้วฮึดเมื่อไหร่นะแล้วลุยนะ

ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นตัวตน
อยากมีเมียหรืออยากมีผัวชัดเจนมากเลย
เพราะอะไรชีวิตอีตาเอนี่ต้องเป็นไงสู้
สู้เหนื่อยลำบากเหนื่อยลำบากคิด
อยากอยากเออเหนื่อยต้องมาทำงานต่อ
วันที่เหนื่อยมันไม่ค่อยมีใครที่จะมาร่วมเหนื่อยและร่วมสู้

ดังนั้นมันก็เลยไกลเกินกว่าที่จะรักใครได้
เพราะมันคุ้นอยู่กับการที่กลับทำงาน

แต่ว่ามาไกลแล้วเนอะ

เพราะฉะนั้นวันนี้คิดจะไปกิ้งกัง

มันไม่ได้แล้วมันเลยเวลานี่คือความหมาย

เข้าเขามากเลยครับ

ผมเคยโดนคนดูถูกมาตั้งแต่อยู่ที่วัดสะแก้ว

ทำไมทำไมถึงไปอยู่วัดวัดสา แก้ว คือ เขา
เพราะว่า พ่อแม่จนมากครับตอนแรกพ่อแม่
จนจนไม่มีเงินที่ส่งเราเรียนอะ

รวมกัน รวมกัน เสือสิงกระทิงแรด

แล้วนอนนอนบนสาราเคียงสิริเนี่ยนะครับ
ก็คือแบบนอนกันตามมีตามเกิด
มุ้งรวดก็ไม่มีเวลาหนาวก็มีผ้าห่มผืนนึงขึ้นไป

เอไปคนเดียว ไปคนเดียว เด็กวัดแสบไหม เด็กวัด

เห็นใครเห็นว่าเออเนี่ยเอชายามิชัย
เรียบร้อยสุภาพครับ
แต่แสบยิ่งกว่าครับ

เป็นคนที่แต่อะไรป่ะ เรา จริงเหรอพี่

ถ้าเกิดซ่าชกกับมันตรงก็แพ้มัน
เดี๋ยวรอเถอะเอาข้าวใส่เอาข้าวบูดให้มันกิน

แสบสันมากนี่ในดวงนี่ตนุอลิ

อยู่ก็ประมาณป๕กับปสี่ป

คืออยู่ในแก๊งที่แบบหนีเรียนบ้าง

ก็จะไม่เข้าแถวไม่อะไรอย่างนี้ครับ
แต่เวลาครูหรืออาจารย์หรือพระท่าน

เออย่าลืมนะ นี่วัยเด็ก วัยเด็กไม่ใช่ปัจจุบันใช่ไหมไม่ถ้าไม่ทำงี้ก็มาปัจจุบันไม่ได้ ครับ อ๋อครับครับใช่

มันมันแบบ อยู่นานไหมพี่เออยู่นานไหม

ครับเล่นลิเกจนเป็นลิเกของวัด
จนเป็นลิเกที่แบบหากินเลี้ยงวัดวัด

พี่เอจ๋า แต่เขาบอกว่าความลำบากของพี่เนี่ยครับ
บางคนอาจจะคิดไม่ออกถึงขนาด
ว่า จับปูไต่หนีฝน

อันนั้นเนี่ยก่อนที่พ่อจะเอาผมไป

ก็คือมันบ้านเราเนี่ยปลูกเป็นกระต๊อบเล็ก

เวลาที่ พื้นบ้านนะครับสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยนอนก็คือแบบเต็มแล้ว
พอมีมุ้งกางได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาฝนฟ้ามันตกเนี่ย
มันก็จะสาดเข้ามาคือต้องตลบมุ้งแล้วแบบต้องอยู่กันมุมนึงของบ้าน
แล้วลูกปูมันอยู่ติดคันนามันก็จะไต่ขึ้นมาลูกปูตัวเล็ก
พ่อก็เฮ้ยลูกปูมาอะไรอย่างนี้ก็เก็บรวมไว้เอามาทอดให้เรากิน
คือจริงแล้วเนี่ยจนจนจริงครับข้าวบางวันเนี่ยผมก็ไม่ได้กินไปโรงเรียน

แต่ก่อนจะ ลูกคนเดียวครับตอนนั้นยังไม่มีแอน ตอนนั้นยังยังไม่เกิดแอน ลูกคนเดียวนะ น้องๆพี่
เกิดครับ ลูกคนเดียวขนาดลูกคนเดียว
จนครับเป็นลิเกก็เป็นแบบลิเกคณะเล็กนะฮะ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการแสดงก็
เขามาหาเนี่ยเขาก็จะดูลิเกคณะใหญ่ทีมใหญ่ซึ่งมันพร้อม
เราก็จะงานมัน ก็จะน้อย ลงครับ ไม่ถูก จ้าง ไม่ถูกจ้างไม่ถูก จ้าง
เมื่อกี้ในดวงบอกว่าต้องพลัดพรากจากพ่อแม่นี่ไงพลัดพรากตั้งแต่ตั้งแต่ พ่อ ใช่ เลยไปอยู่วัด ที่
พี่รักบอกว่าอะไรนะที่เกิดมาแล้วเนี่ยต้องย้ายไปนู่นไปเนี่ยผมย้ายตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียน
เนี่ยนะฮะที่เกิดมา ย้ายไป เรื่อยครับ อยู่อยุธยาเนี่ยแต่ว่าพ่อแม่อยู่อ่างทอง ย้าย กี่จังหวัดพี่
ก็ตอนแรกก็เรียนที่โรงเรียนนี้แล้วก็ย้าย
ย้ายไปเรียนโรงเรียนใกล้กันมั่ง
แล้วก็โรงเรียนที่สามก็คืออ่างทองวัชชัยมงคล อืม

ก็บางทีเนี่ยต้องไปตามพ่อตามแม่ด้วย
พ่อแม่เขาเป็นลิเกที่ต้องปิดวิกปิดอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็กั้นวิก แล้วก็มีคนเข้าไปดู

เป็นเหมือนที่เขาเรียกว่าลิเกขอทานนี่แหละครับ

ที่เขาแบบชุมชนต่างก็จะมีพื้นที่ว่าง

แล้วบางทีพระเนี่ยไปบินทบาทแล้วอาหารจากวัดเนี่ยนะครับที่ที่เหลือครับ
เขาก็จะมาท่านก็จะเอามาให้ลิ

มาแบ่งให้ลิเกที่ปิดวิกเนี่ยกิน
แสดงว่าพี่ก็โตมากับข้าวบาทพระ

คือเล่นผมตามพ่อแม่ไปเนี่ยห้าขวบก็ออกเล่นบ้างเป็นตัวลูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จดก

แล้วใครมาเล่นวงปีภาษให้หรือมีญาติอีกวงหนึ่งไง

แต่พ่อผมก็ตีเป็นถ้าเล่นปิดวิกอย่างนี้บางทีมันค่าจ้างมันไม่มี
พ่อก็ต้องร้องด้วยพอร้องเสร็จก็วิ่งไปตีละนาดรับอะไรอย่างนี้

จริงครับเคยมีแล้วเพราะว่าเงินค่าจ้างไม่มีอย่างนี้บางทีทีมงานมันก็ล่อยหล่อลงไป

ถ้าเกิดว่าคุณสมศักดิ์ซึ่งเป็นพ่อผมเนี่ย
จะเป็นครูที่หัดลิเกในวัดได้แล้วจะตั้งคณะได้เนี่ย
ต้องเอาลิเกของเด็กไปหัดแล้วก็เอามาเล่นให้กรรมการดู
สามเดือนเท่านั้นเอง พ่อพี่เอง

เป็นชุดแรกเลยใช่ไหมเป็นชุดแรก ไม่ลิเกในวัดเขามีอยู่แล้วครับ
แล้วเขามีเขามีเขามีลิเกเจ๋งอยู่แล้วในวัด
หลวงพ่อเนี่ยจะจะเป็นคนฝึกลิเกให้กับเด็ก
เป็นตั้งแต่เริ่มต้นหลวงพ่อองค์ องค์แรก ซึ่งตอน นี้ท่านสิ้นไปแล้วเนาะ อดีต เออ หลวงพ่อครับหลวงพ่อ อดีตครับครับ
ที่อยู่ในโรงแก้วปัจจุบัน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมามาฝึกกับท่านไหม
ไม่ครับหลวงพ่อเนี่ยท่านเคยเป็นลิเกเป็นตัวนางเล่นลิเกมาก่อนท่านก็เลยรัก
แล้วพอมีวัดสะแก้วขึ้นมาเนี่ยท่านก็หาครูที่เป็นลิเกไปฝึกลิเก
ฝึกเอาไว้แล้วก็ให้เด็กมีอาชีพติดตัวไปเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยมันเรียนไปไม่รอด
เมื่อเรียนไปไม่รอดเนี่ยต้องมีวิชาชีพติดตัวก็เป็นลิเกกันแต่เขามีอยู่แล้ว
และของเราเนี่ยจะเข้าไปบรรจุเป็นคณะใหม่
เพราะฉะนั้นต้องเอาลิเกไปสอบให้กรรมการดู

โดยที่พี่ในความคิดของพี่เนี่ยพี่เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมาลำลิเกอย่างนี้

ออกลำเนี่ยลำ แล้วชื่อล่ะชื่อชัยยามิตรชัยอันนี้หนูได้มาจากไหน
คนเนี่ยถ้ามาทำบุญหน้าเวทีเนี่ยเราได้รางวัลตรงนั้นคือเงินเรา
แต่ถ้ามีคนพูดมาว่าฝากไปทำบุญด้วยนะตรงนี้ผมจะแยกกระเป๋าไว้เลย

ก่อนที่พี่เอจะทำอะไรทุกวัน พี่เอจะมีพ่อแก่ที่เขาบอกพ่อแก่ของพี่เอเนี่ย อืม ใช่ครับ
มีตัวตนจริงมีชีวิตจริงอยู่ใกล้พี่เอเลยเหรอ?